ธรรมราชมีผู้หญิงคนหนึ่งพาคุณตาคุณยายจะไปทำธุระที่ว่าการอำเภอ
ปรากฏไอ้ทางขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมมีรถคันหนึ่งจอดขวางทางขึ้นอยู่
เธอถ่ายคลิปถามเลยรถใครอะ พอดีว่าเนียนหนึ่งห้าว่ารถนั้นคือเขาจอดไม่ได้ตรงเนี้ย ใช่ค่ะ อ๋อนั่นเลย อ๋อ เราก็มารู้ไหม รถน้ำเพื่อเขาจอดอยู่
ไม่รู้เพราะว่าปกติปกติรถนั้นคือเนียนที่มาปกตินะ
ไม่ใจรู้นี่ว่าตำแหน่งอะไร เพราะวันนี้ก็ทำทำ
ดีๆด้วย ไม่ว่านายอำเภอ

กันเพ ไม่เกี่ยว

เหมือนกัน มันเรา ผมก็ไม่รู้กันเลยครับผมว่า แต่ว่าตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้มันเป็นที่จอดรถเหรอคะ
เธอถามว่าตรงนั้นมันใช่ที่จอดรถหรือ
เธอมองว่าเฮ้ยตรงนั้นมันเป็นที่จอดพักรถชั่วคราว ใช่

ถ่ายคลิปมาถามถ่ายคลิปมาฟ้องครับ

ช่วยพิจารณาหน่อยได้ไหมว่าใครผิดใครถูก
คือเธอไปทำธุระที่ว่าการอำเภอพระพรม
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมฮะ

จะให้คุณตากับคุณยายลงไงลงจากรถ
แต่มีรถคันนี้จอดดักหน้าอยู่ก็ไม่รู้ไม่รู้รถใคร

เธอจะได้เดินไปบอกว่าช่วยขยับรถให้หน่อยค่ะ

เธอก็เลยสงสัยว่านี่มันรถใคร
จะเอารถไปจอดแบบนี้มันได้หรือ
รถเราก็เลยผ่านไม่ได้ด้วยเพราะปกติคุณผู้ชมฮะ
จุดนี้คือจุดที่ทางรถผ่านนะ
แต่มีคุณลุงท่านหนึ่งครับมาบอกกับเธอว่า

อ้าว แล้วลุงคนนั้นก็บอกว่าตรงนั้นเป็นที่จอดรถของนายอำเภอ
เธอก็เลยสงสัยมันที่ทางรถผ่าน

สรุปเธอต้องยอมถอยหลังให้รถนายอำเภอหรือคะ

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปบ้านเจ้าของคลิปครับ
บ้านของคุณสุนิสาสมวงอายุยี่สิบสี่ปีนี่

เธอเล่าให้ฟังนะโอ้โหนักข่าววันนั้นเนี่ยนะ
ฉันเสียความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
มันเกิดขึ้นหน้าสถานที่ราชการ
เรียกร้องให้นายอำเภอหรือทางอำเภอออกมาชี้แจงเลยว่า

เพราะจุดนั้นมันทำขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักรถ
หรือว่าเป็นที่กลับรถเวลาคนมาส่งผู้โดยสารขึ้นลงชั่วคราวเท่านั้น
ส่วนที่จอดรถของนายอำเภอมันอยู่โรงรถด้านหลัง
ซึ่งนายอำเภอคงไม่เอารถมาจอดขวางทางอย่างแน่นอนเธอเชื่ออย่างนั้นนะ
วันนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าคนอื่นขับมาจอดแล้วเข้าใจผิดหรือไม่อย่างไร

เป็นรถแกจริงไหมแล้วถึงใส่ได้รถคันเนียนที่ตรงมาจอดขวาง
ทางเพราะว่าทางตรงนั้นนั้นมัน

ออกมาชี้แจงว่าไอ้รถที่จอด รถในอำเภอจริงอย่างที่ลุงคนนั้นเขาบอก
หรือว่าเป็นรถคนอื่นหรือเปล่านะฮะ

ก็ ต่อให้เป็นรถใครก็ต้องดูด้วยว่ามันควรจะจอดตรงนั้นหรือเปล่า